มาดูเรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนากันบ้างนะครับ
โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี
หรือว่าเราเรียกกันว่าจำนำยุ้งฉางปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ก็ตอนนี้เองทางด้านของเกษตรกรพ่อค้าข้าวนะครับ
ขออภัยทางด้านของเกษตรกร
อาจจะได้ข้าวในราคาสูงมากขึ้นถ้าเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ
เพราะว่าจะปรับเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยตันละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะฮะ
โดยราคาข้าวเปลือกหอมะลิปรับเพิ่มขึ้นเป็นตันละ
ขออภัยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จากปีก่อน หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท
ข้าวเปลือกหอมปฐุมนะครับตันละ แปดพันเก้าร้อย บาท จากปีก่อน แปดพันห้าร้อย บาท
เปลือกเจ้าตันละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจากปีก่อน เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ
ก็จะยกเว้นข้าวเปลือกเหนียวที่ปรับลดลง
เหลือตันละ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จากปีก่อนเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ
นายสรายุทธนเสนาผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร
และสากรการเกษตรหรือว่าทกศยืนยันครับว่า
การปรับราคาจำนำยุ้งฉางยังเป็นไปตามมติของคณะกรรมการ
นโยบายบริหารจัดการข้าวหรือว่านบข.
ที่มีนายยกรัฐมนตรีเป็นประธาน
เพื่อให้สอดคล้องกับราคาตลาดข้าวในปีนี้
ที่ปรับสูงขึ้นเป็นประวัติการนะครับ
ล่าสุดโรงศรีรับซื้อข้าวเปลือกเจ้าหอมะลิ
อยู่ที่ระดับราคา หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตันแล้วนะครับ
ข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา เจ็ดพันสี่ร้อย ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อตัน
ข้าวเปลือกหอมปฐุม เก้าพันห้าร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน
ส่วนข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตันนะครับ
ส่วนการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพ
โดยค่าฝากนั้นค่าฝากเก็บนะยังคงเดิมครับ
ราคาตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่าเดิมนะครับ
เกษตรกรรายย่อยแล้วก็ในแบบกลุ่มหรือว่าสากร
แต่เกษตรกรรายย่อยนั้นจะได้ราคาฝากเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเต็มจำนวน
ขณะที่กลุ่มหรือว่าสากรกำหนดให้ หนึ่งพัน บาทแรก
ก็ส่งต่อให้แก่เกษตรกรสมาชิกนะครับ
ส่วนอีกห้าร้อยบาทจำเป็นต้องไว้เป็นส่วนกลาง
ในการใช้จ่ายภายในสถาบันครับ
ทกศจะเริ่มปล่อยสินเชื่อตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้
ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
โดยเกษตรกรจะต้องชำระคืนหลังจากวันรับเงินสินเชื่อ
ภายใน ห้า เดือนนะครับก็จะปล่อยสินเชื่อให้แก่เกษตรกรทั่วประเทศ
เว้นภาคใต้เนื่องจากยังไม่มีผลผลิตครับ
สำหรับสถานการณ์ราคาข้าวในปีหน้านั้น
จากการประเมินสถานการณ์ข้าวโดยรวมแล้ว
ว่าราคาข้าวอาจจะมีเกณฑ์ปรับสูงขึ้นจากปีนี้
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิเนื่องจากผลผลิตมีปริมาณลดน้อยลงนะครับ
ก็ส่งผลทำให้เรื่องของราคานั้นอาจจะสูงขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าราคาข้าวที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น

แต่ก็ทำให้ชาวนามีทางเลือกที่จะขายให้กับพ่อค้าข้าวในราคาที่สูงนะครับ
ว่าจะเข้าร่วมโครงการจำนำยุ้งฉางของรัฐบาลปีนี้
ปรับเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยแต่ละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ